มีคนทำบุญมันก็ต้องมีคนทำบาปคุณผู้ชมค่ะเออนะคะ
เรื่องนี้คุณตายเนี่ยนะจะไม่ทนจริงเพราะดันมีคนแอบอ้างชื่อมูลนิธิร่วมกตัญญู
ไปเรียรายเงินบริจาคค่ะหนำซ้ำคนคนเดียวกันนะ
ยังไปหลอกพระที่วัดสิริสุขารามจังหวัดอยุธยาด้วยว่ารับทำบุญคนที่ทำแท้งมา

เจ้าอาวาสต้องไปแจ้งความค่ะที่สอนอบางไซ
เจอแบบนี้ค่ะพี่ตายบอกเลยนะคะ

มูลนิธิเนี่ยไม่มีการเรียรายเงิน
และให้ระวังมิจฉาชีพที่แฝงตัว
มาฉกฉวยผลประโยชน์จากวัดแล้วก็ชาวบ้านแบบนี้ค่ะ พอดีมีน้องมาปรึกษาค่ะว่ามีคนไปแอบอ้างว่าแบบว่า มีการ
หรือว่ารับบริจาคอะไรอย่างนี้
สำคัญมากๆเลยเราไม่เคยมีการเรียรายเงินหรือว่ารับบริจาค
ว่าถ้าจะเป็นการไปบริจาคเพื่ออะไร
แล้วมาอ้างมูลนิธิ เนี่ยหยุดเถอะค่ะ
ไม่มีค่ะเราอยู่ตรงนี้กันมานานแล้ว
แล้วก็เราไม่อยากให้จะต้องมาแอบอ้าง
มาทำให้ชื่อเสียงของมูลนิธิเสีย

คือตายเป็นคนที่ถ้าอะไรที่มันเป็นเรื่องของสังคม

คือไม่ใช่ว่าจะมาออกตัวแรงหรือว่าอะไร
แต่ว่าคืออย่างน้อยก็ให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
ถ้าเป็นเรื่องของสังคมเป็นเรื่องของวัด
เป็นเรื่องของมูลนิธิหรือเป็นเรื่องของการแอบอ้างอะไรอย่างนี้